ไปจังหวัดอื่นบ้าง ไปที่ตาก ไปไหน ค่ะ
ตากเมื่อวานนี้ตากไว้แห้งหรือยังแล้วไง จะไปเก็บเหรอคะ?
ซักผ้าเสร็จแล้วไปตากแต่ว่าไปจังหวัดตาก
ที่นั่นเขาฮือฮานะครับเพราะว่าในโรงเรียนที่อยู่ตามชนบทเนี่ย
เขาไม่ค่อยได้เห็นอะไรที่มันแบบว่าใหญ่โตแล้วบินมาจากบนท้องฟ้า
ไม่ใช่เครื่องบินนะแต่เป็นเฮลิคอปเตอร์
น้องหนูเขาเจอปุ๊บก็ต้องวิ่งเข้าใส่เลยฮะ
โอ้ยวิ่งลืมรองเท้าอะ เนี่ยครับเป็นภาพที่แบบผมว่าน่ารักดีนะ
น่ารักมากเลยอะ น้องที่โรงเรียนทุ่งฟ้าวิทยาคมนะครับ
ที่จังหวัดตากคือเป็นพื้นที่ที่แบบว่าห่างไกลธุรกันดาลหน่อย
เป็นโรงเรียนที่อยู่ตามชนบทนะครับ
ที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าฮือฮามากเพราะว่าที่สนามฟุตบอลแห่งนี้มันเป็นลานกว้าง
ทหารเนี่ยนะครับเขาก็มาปฏิบัติภารกิจอยู่แถวนี้
แล้วก็นำเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยมาลงจอดอยู่กลางสนามโรงเรียน
โอ้โหทีนี้ล่ะครับน้องหนูเห็นปั๊บ
วิ่งเลยคือไม่เคยเห็นเอาจริงคือน้องเขาไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นค่ะ เราเป็นเด็กผมสมัยนั้นผมก็ไม่เคยเห็น
ผมเห็นเฮลิคอปเตอร์เห็นเครื่องบินจอดอยู่
เห็นพวกรถถังเนี่ยผมก็ต้องวิ่งเข้าใส่
ใช่คือเด็กเนี่ยเราจะไปตามแบบงานวันเด็ก
แต่เด็กน้องเหล่านี้เขาไม่มีโอกาสแบบนั้นนะคะ
ใช่ไงเด็กเราก็นึกถึงพวกเฮลิคอปเตอร์เครื่องบิน
แล้วก็รถถังใช่ไหมแต่ ถ้าโตมา แล้วถ้าผมเห็นอะไรนะไม่รู้ใครหลอกใคร

เดี๋ยว ผมก็ไม่เคยเห็นไง

ถ้าเกิดโผล่ขึ้นมาผมก็อยากจะลองไปถ่ายด้วย
เหมือนเด็กเหล่านี้ที่เขาเจอเฮเลคอปเตอร์

มากันครับเพราะว่ามาพักเครื่องเอาไว้ที่ตรงนี้
น้องหนูเขาก็ลงมาถ่ายรูปเอาไว้
ถามว่าคอปเตอร์ลำนี้มันมาจากไหน
มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่สาม
ศูนย์การบินทหารบกจังหวัดลบบุรี
มาจากลบบุรีมาลงที่ตากเนี่ย
พอดีเขามาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ในจังหวัดตากแห่งนี้
ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะของน้องหนูแล้วก็คนในพื้นที่
ที่เขาได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ตัวเป็นเหงือกแดง
หายใจกระพึบกระพึบกระพึบกระพึบเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่ปลาสวายหายใจกระพึบพึบ แต่ที่แน่ๆคือเนี่ยพี่ทหาร